คุณผู้ชมไปนครนายกนะคะไปดูอุบัติเหตุค่ะ
รถกระบะคันหนึ่งนะคะบรรทุกวัวมาสามตัว
ตัวหนักสองตันแล้วปรากฏว่ารถคันนี้เสียหลัก
พุ่งชนเข้ากับเสาข้างทาง

วัวตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยขามันหักมันเดินไม่ได้

ใครก็ที่ไปเห็นเนี่ยคือบอกว่าน่าเวทนามากๆอะดูคลิปกันนะคะ
เนี่ยค่ะมันนอนแบบคือไม่ไปไหนเลยอะ
ตัวใหญ่สุดเลยนะคะตัวนี้อีกสองตัว
เล็มย่าข้างทางค่ะตัวนี้ขาหัก

ที่เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาแก่งคอย
ในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
อยากรู้ไหมว่าสาเหตุของอุบัติเหตุเกิดจากอะไร
เราไปถามคนขับรถกระบะคันนี้ชื่อว่าคุณปิยะ
คุณปิยะเล่าบอกว่าขับรถบรรทุกวัวมาสามตัว
อย่างที่บอกไปสองตันสองพันกิโลกรัมนะคะ

จะนำวัวทั้งสามตัวไปส่งที่หนองเจาะกรุงเทพ
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
คุณปียะบอกว่าอันนี้คำกล่าวอ้างของเขานะ
เขาบอกว่าอยู่ดีวัวเนี่ย
มันก็มันลักษณะเหมือนตื่นพยายามวิ่งออกจากกระบะค่ะ
แล้วทำให้ตัวรถเนี่ยโครงโยกเยกไปโยกเยกมา
แล้วรถเสียหลักพุ่งไปชนเข้ากับเสาไฟ

อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะวัวตัวใหญ่ได้รับบาดเจ็บหนักสุด
ส่วนตัวเล็กเนี่ยอีกสองตัวแค่ถลอกปลอกเปลือกนะคะ
ตำรวจสภบ้านนาก็นำตัวคุณปิยะไปสอบปากคำแน่นอนว่า
สินราชการเสียหายก็คือเสาไฟฟ้าก็ต้องมีการจ่ายค่าชดใช้กัน
ต้นหนึ่งกี่แสนนะเป็นแสน
เป็นแสนขึ้นเออใช่ใช่ไหมฮะ นะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ